พาไปที่จังหวัดบุรีรำค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ระหว่างเดินเข้าป่าเนี่ยค่ะตัวสามีบอกภรรยาว่า
นกร้องนกร้องว่ากลับกลับกลับ นกอะไรคะคุณภาคภูมิ นกร้องเหรอ กลับกลับกลับกาหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน เขาบอกว่ากลับ
คือถาม กาหรือกลับเอาให้แน่
ภรรยาก็ถามสามีถามย้ำอีกรอบอะไรนะ

ใช่สามีบอกภรรยาว่า
นกร้องบอกให้กลับ

เห็นว่ารถของตัวเองที่จอดเอาไว้ปากทางเข้า

อาจจะถูกขโมยของขโมยของที่รถไปจนหมดก็ได้

ถูกต้องนี่ค่ะเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ที่บ้านโคเกริ่นตำบลเจริญศุกร์
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ

เฉลิมเกียรตินครชัยอายุห้าสิบห้าปีสองสามีภรรยานะคะ
เข้าไปเก็บดอกกระเจียวในป่าเขาอังคาร
ทะเบียนขอไข่ลอลิงวแหวนเจ็ดศูนย์ศูนย์บุรีรำ

แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะ
ผมเดินเข้าไปใช่ไหมป่ะ

ก็ต้องมาเคลียร์ก่อนจะบอกว่าเป็นร่างอะไรอย่าง เรากลับ
ครับครับเสียงนกนี่พอจะทราบไหมเป็นเสียงนกอะไร

ผมก็เลยไป ก็เลยช่วงจากนั้นกลับมาดูรถ
แต่ว่าก่อนจะกลับมาดูรถเห็นบอกว่า มดกัด

ทำไมหมดหมากแท้กัดหมากแท้นี่

รัวหน่อยกรับอะไรแบบนี้ไง

นี่ค่ะนายลำพันธ์บอกว่าคือตอนนั้นน่ะเก็บดอกกระเจียวได้เยอะแล้ว
ก็ดีใจจะเอาไปขายอยู่ดีเสียงนกร้องแบบนี้จริง
แล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงนกร้องแบบนี้ก็บอกภรรยาว่ากลับเถอะ
กทักแบบนี้น่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นภรรยาก็งง
ไปถามสามีอีกรอบนึงอะไรนะ นกร้องว่ายังไงนะครับ
สามีบอกว่านกร้องให้กลับ เขาก็เชื่อเขาก็เดินกลับออกมา
พอมาถึงจุดที่จอดรถทิ้งเอาไว้เขาก็เห็นว่าโอ้โห
โชคดีที่เดินออกมาจริงเพราะว่ามีร่องรอยงัดแงะค่ะ
ที่รูกุญแจจนไขกุญแจรถไม่ได้นะต้องเอารถไปซ่อมอะ
สติ๊กเกอร์ข้างรถก็ถูกลอกออกมั่นใจว่าคนร้ายแน่
คือคงตั้งใจจะขโมยรถไปเลยแต่เขาเดินออกมาก่อน
ก็เลยไม่ทันได้ขโมยก็งัดแงะบางส่วนไปแค่นี้
ถึงขั้นลอกสติ๊กเกอร์ออกแล้วอะ ตั้งใจว่าถ้าเอาออกไป
ก็คนก็จำไม่ได้สติ๊กโก้งสติ๊กเกอร์ไม่มีครับแล้วรถคันนี้
ลูกสาวซื้อให้เอาไว้ใช้ทำมาหากินโชคดีที่คนร้ายไม่ได้เอาไปนะคะ
ตัวภรรยาก็บอกว่าเชื่อเลยว่าเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเอาไว้
แม่จะขึ้นไปแม่ก็เอาข้าวเหนียวไก่ย่าง ได้ลองกงแล้วก็เงาะ จะเอาไหว้ปู่ย่าตายายก่อนแล้วก็น้ำราด มันจะมีหินเนาะก้อนหิน แล้วแม่ก็วางวางกับพ่อสองคนนั่น แม่ว่าน่าจะเขาจะเตือนเราเนี่ยแหละไม่ ให้เราไปโตนะ เครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ เขาจะ อืม พราะว่าถ้าไปถ้าคืนไปโตก็ไม่เหลือ น่าจะไม่เหลือรถเนี่ย ดีที่นกทัก อืม
อุตส่าห์ทำเสียงให้ฟังครับอืมตัวภรรยาก็บอกว่าคือดอกกระเจียว
งัดแงะเอาไปซ่อมหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้โห
โอ้โหไม่มีเงินซ่อมค่ะต้องไปยืมเงินเพื่อนบ้านค่ะ
ฝากบอกคนร้ายว่าอย่ามาซ้ำเติมกันแบบนี้
ภาวะแบบนี้เงินทองหายากนะคะ
เพราะว่าเบ้ากุญแจมันพัง
ใช่คือไขกุญแจไม่ได้เลยเขาบอกเนี่ย
ต้องเปลี่ยนใหม่ก็พันห้าใช่ไหม
นกตัวนี้เนี่ยต้องมาอีกทีวันที่สิบหก
แต่ต้องบอกมานะคุณเขียนมาสอนว่าต้องมาก่อนบ่ายสามนะ
ก็จดทะเบียนรถไว้ก่อนเลยล่วงหน้า
ถ้ามาหลังบ่ายสามแล้วมากลับกลับเนี่ยมันกลับไม่ทัน
หมายถึงกลับเลขกับอะไรอย่างนี้เหรอ ใช่